คุณผู้ชมครับที่จังหวัดน่านนี่ลูกเขยนี่ก็โหดมากนะฮะมีปัญหากับพ่อตามานานใช้ปืนลูกซองยาวเนี่ยยิงพ่อตาจนเสียชีวิต ค่ะ
นี่หลบหนีไปยังไล่ตามอยู่นะฮะยังจับไม่ได้นะครับส่วนนี้คือผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
นายบุญมีอินเสาอายุห้าสิบเก้าปีแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นๆค่ำๆเมื่อวานนี้
ท้องที่สพเวียงสานะครับที่เกิดเหตุเป็นบ้านพักในหมู่บ้านไพรอุดมหมู่ห้าตะบนแม่สาคร
อำเภอเวียงสาจังหวัดน่าน คือนายบุญมีเนี่ยสภาพศพก็คือถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวกระสุนเข้าใต้รักแร้ข้างขวาหนึ่งนัด
กระสุนฝังในนะฮะเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย ส่วนคนก่อเหตุเป็นลูกเขยของผู้ตาย ชื่อนายสำรวยศรีจันทร์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ทิ้งเอาไว้ในที่เกิดเหตุตรงนี้นะฮะกระบอกนี้นะครับ วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่
จังหวัดน่านนะครับไปตามคดีนี้ ที่บ้านหลังเกิดเหตุก็คือตรงนี้เลยนี่ฮะ จุดที่
เขายิงพ่อตาตาย มีผู้ใหญ่บ้านไพรอุดมนะครับผู้ใหญ่นารินโนจักรนะฮะเป็นญาติ
ของ นายบุญมีผู้ตายด้วย พาเราไปดูพื้นที่นี่ฮะ คุณระวีการก็ไปดูพื้นที่กับ
ผู้ใหญ่นารินนะ ผู้ใหญ่นารินบอกว่า ผู้ตายเนี่ยเขามาช่วยวางแบบขุดเสาภายในบ้าน
ระหว่างที่ กำลังรังวัดขนาดแบบแปลนของหลุมเสาอยู่นะจะมีหลานชายอยู่ด้วยอีกคน
หนึ่ง ลูกเขยของผู้ตายคือนายสำรวยที่อยู่บนชั้นสองของบ้าน ซึ่งบ้านหลังนี้
คือบ้านของผู้ตายเขานะเขากำลังรังวัดอะไรพวกนี้ดูแบบแปลนอะไรพวกนี้อยู่
นายสำรวยเนี่ยอยู่บนชั้นสองเนี่ยเอาปืนลูกซองยาวเนี่ยมาพาดกับขอบหน้าต่าง
วางพาดกับขอบหน้าต่างแล้วก็ ยิงใส่พ่อตาจากบนบ้าน นี่ฮะแบบนี้เลยนะ
ครับกระสุนเนี่ยหนึ่งนัดแต่ว่าโอ้โหมันไปเข้าที่ใต้รักแร้ข้างขวา
พอดีเลยนะครับกระสุนฝังในนายบุญมีก็ล้มลงเสียชีวิตคาที่เลย
แล้วการยิงตรงนี้เนี่ยนะฮะทุกผู้ชมครับ คือทางผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่า
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยล้มลงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
ลูกสาว ของตัวเองก็คือเมียของผู้ก่อเหตุ แล้วก็หลานชายนะโอ้โหนี่ฮะ
คือภรรยาเนี่ยเห็นสามียิงพ่อตัวเองเนี่ยวิ่งหนีหลบไปอยู่บ้านของเพื่อนบ้านนะฮะ
ตอนนั้นก็ตกใจวิ่งหนีไปฝั่งบ้านเพื่อนบ้าน นายสำรวยเนี่ยวิ่งไล่ตามเมียตัวเองนะครับ
คุณผู้ชมครับ มีชาวบ้านเนี่ยพยายามเข้าไปแย่งปืนจากนายสำรวยนะ
แล้วก็แย่งเอาไว้ได้ปืนก็เลยตกอยู่ในที่เกิดเหตุค่ะแต่นายสำรวยเนี่ยไปคว้าค้อนของชาวบ้าน
แล้วไปตีศีรษะ ภรรยาตัวเองเนี่ยสามสี่ครั้งภรรยาก็วิ่งหนีตายออกมาจากบ้านของชาวบ้านมากลางถนน
นายสำรวยยังวิ่งไล่ตามเนี่ยคือเอาค้อนมาเนี่ยไล่ตีภรรยาอีกเพิ่งยิงพ่อตาตายนะ
นี่ฮะชาวบ้านเนี่ยเขาต้องพากันเข้าไปกันเข้าไปห้าม นายสำรวยก็เลยฉวยจังหวะตรงเนี้ย
ขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หลบหนีไป โอ้โห สาเหตุที่ทำแบบนี้เนี่ยอะไรจะโหดร้ายขนาดนี้
สาเหตุเนี่ยคือนายสำรวยเนี่ยเขายิงพ่อตาเนี่ยคาดว่ามาจากปัญหาในครอบครัวนั่นแหละ
เหมือนกับว่าเขาก็มีปากเสียงนะมีเรื่องมีราวกับพ่อตาลูกเขยพ่อตาเนี่ยแบบมายาวนานอะนะ
ไม่รู้ว่าไงวันนี้ไปยิงกันตายเลย แบบครอบครัวนะครับมันอาจจะมันก็ไม่ได้ใหญ่โตมากมายนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะสะสมนะครับทำให้ เกิดปะทุขึ้นมาหรือเปล่า แต่ณตอนเช้าวันนั้นนะครับผมก็มาร่วมตรงนี้แหละทำกิจกรรมว่าจะทำ ที่พักให้ ยายนะครับยายซึ่งเป็นพิการนะครับไม่สามารถที่จะ เดินไป
เข้าห้องน้ำเองได้นะครับแต่ก็จะทำให้ ก็จะมีทั้ง ผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ผู้ที่ก่อเหตุมาร่วมทำกิจกรรมด้วยกัน
มีท่าทีว่าจะทะเลาะครับผม ไม่ได้มีท่าทีนะครับ
ไม่ได้ดูแบบว่ามีปัญหากระทบกระทั่งกัน
ไม่มีครับก็จะมีผู้ใหญ่นะครับแล้วก็ผู้เสียชีวิตแล้วก็แฟนของผู้ก่อเหตุ
แล้วก็ลูก ลูกของผู้เสียชีวิตก็คือเป็นเป็นน้องของภรรยาผู้ก่อเหตุครับ
วันนี้คุณระวีการได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ที่ไปแย่งปืนจากผู้ต้องหานะฮะ

ตอนที่เขายิงพ่อตาแล้วเขาวิ่งไล่ตามไปไม่รู้จะไปยิงภรรยาอีกหรือเปล่านะ
นี่ฮะ คุณอรุณใจบุญนะฮะ
คือคุณอรุณเนี่ยบอกว่าตอนนั้นก็ไม่รู้หรอกว่านายสำรวยเนี่ยเขาเพิ่งยิงพ่อตาเสียชีวิต
รู้แค่ว่าเขาวิ่งมาแล้วมีปืนมาด้วยกลัวชาวบ้านจะโดนลูกหลงที่เขาวิ่งไล่ตามภรรยาอยู่อะ
ก็เลยวิ่งเข้าไปแย่งปืนนะก่อนที่นายสำรวยเนี่ยตอนนั้นปืนถูกแย่งไปแล้วก็ไปคว้าค้อนมาแล้วไล่ตีภรรยาตัวเอง
เห็นคนไล่ไล่ยิงภรรยาอันผู้ก่อเหตุยิงไล่ยิงภรรยา ผมก็กระโดดรวบปืน ก็ ก็ ก็ ครับแย่งแย่งปืนก็ไม่มีแรง
พาไปเข้าในบ้านผมผมก็แย่งพอดี ยาย
ยายก็อยู่ด้วยกับหลานก็ช่วยผมช่วยผมแย่งก็ก็ได้ปืนออกมา แล้วผมให้ภรรยาผมเนี่ยเอาทิ้งไว้ทิ้งลงหน้าหน้าต่าง
คือแถวนั้นก็ญาติพี่น้องกันหมดนะ ทุกผู้ชมครับเราได้เจอกับญาติญาติของฝั่งผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
แต่เขาก็ยังไม่ขอให้ข้อมูลนะฮะบอกแค่ว่าก็พยายามช่วยกันห้ามแล้วนะ
แต่ปัญหาจะมาจากอะไรเนี่ยเขาบอกคนนอกก็ไม่รู้เหมือนกัน ครอบครัววันนี้รับศพของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ก็คือฝั่งพ่อตาคือนายบุญมีเนี่ยจากโรงพยาบาลน่านมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีปราชชาวบ้านมาทำพิธีขอเข้ามาศพตามความเชื่อของคนในหมู่บ้าน
ให้ใครที่เคยล่วงเกินผู้ตายมาขออโหสิกรรมกัน ขอให้ดวงวิญญาณผู้ตายดลจิตดลใจให้คนร้ายเนี่ย ถูกจับหรือว่าออกมามอบตัว
ลูกชายคนกลางของผู้ตายนะครับบอกว่าแค้นใจในตัวของน้องเขยมากนะ บอกกับเรานะครับบอกว่าทำไมนายสำรวยเนี่ยถึงต้องมายิงพ่อเขาตายแบบนี้มันไม่มีเหตุมูลเหตุจูงใจอะไรยังไงเลยปัญหาทะเลาะกันใหญ่โตก็ไม่มีมาก่อน ตัวเขาเองเนี่ย
กำลังขนอุปกรณ์เจาะเสาเพื่อจะสร้างห้องน้ำให้กับยายทวดในพื้นที่บ้าน
นายสำรวยน้องเขยยังมาช่วยขนของอยู่เลยไม่เห็นจะมีปัญหาแสดงอาการไม่พอใจอะไรเลย
แต่พอตัวเขาขับรถออกจากบ้านไปเท่านั้นแหละเอ้าน้องเขยเอาปืนมายิงพ่อตายเลย
เขาปุ่น แต่หวังว่าจะเก็บหมดทั้งกูแน่ผมยังคิดจะนี่
อืมทำไมถึงคิดอย่างนั้น ก็

ล่ะ เอ้ยผมหัน หัวหักจะใส่ลูกจะยิงเอ้ยปุ๊บ
ลุงก็หนีฟังฟังตะวันตกมันรับพอดี
รับเอาดีก็ขึ้นบ้านเอ้ยวิ่งมาช่วยของขอความช่วยเหลือ
จากนั้นผมมาผมก็บอกโหผมมาแบบนี้อยู่อันผมก็ เผลอๆผมก็โดน มีคนหนึ่งที่น่าเห็นใจสุดๆเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ คุณระวีการผู้สื่อข่าวของเราได้คุยด้วย ก็คือผู้หญิงที่ชื่อคุณกวาง คุณกวางเนี่ยคือลูกสาวของผู้ตาย คือภรรยาของผู้ก่อเหตุ และเธอก็เป็นผู้บาดเจ็บด้วย สามียิงพ่อต อืม โอ้โห ค่ะ
ตามเธอเนี่ยคว้าค้อนมาทุบศีรษะเธอไปสามสี่ทีเนี่ยนี่ออกจากโรงพยาบาลมาได้แล้วนะฮะมาพิธีศพของคุณพ่อ
เธอบอกนี่ยังปวดศีรษะแบบคือโชคดีที่หมอก็เอ็กซอเรย์อะไรดูแล้ว
ถึงขั้นแบบมีเลือดออกในสมอง
คุณกวางบอกกับเรานะฮะคุยกับคุณระวีการนี่แบบร้องไห้ตลอด
เสียใจมากที่สามีเนี่ยมายิงพ่อตาย
ยืนยันว่าพ่อเธอเนี่ยดีกับเขามาตลอดนะ
แล้วยังมาทำร้ายเธออีกเธอบอกว่าอยู่กินกันมาเนี่ยสิบปี
มีลูกด้วยกันสามคนก็มีทะเลาะกันบ้าง
แต่ไม่เคยมีอะไรรุนแรงถึงขนาดนี้
นี่ครั้งนี้ถึงขั้นแบบโอ้โห ไล่กันแบบเอาตายเลย
ตอนนี้สามีหนีไปนะนายสำรวยศรีจันทร์วัยสี่สิบเจ็ดปี
คุณกวางฝากบอกเลยนะบอกถ้าดูข่าวอยู่ดูไทยรัฐทีวีดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่
ขอให้ออกมามอบตัว มายอมรับความผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
ส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการที่
ทางฝั่งพ่อตาเขากำลังจะสร้างห้องน้ำในเขตบ้าน
แล้วมันจะไม่พอใจกันหรือว่าล้ำที่หรือแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
เธอบอกว่ามันไม่ใช่ไม่ได้เป็นเหตุผลเลยเรื่องนี้
เพราะสามีเธอเนี่ยยังช่วยเรื่องก่อสร้างอยู่เลย
ค่ะ โกรธแค้นเหมือนกัน ยิงพ่อ ถ้าเขาฆ่าตัวเองตายหนูไม่ว่าสักคำเลย
อืม ทำร้ายครอบครัว ทำร้ายพ่ออย่างเงี้ย เอาจริงๆแล้วอยากให้อยากให้ตำรวจจับเขาให้ได้หรือให้เขากลับใจมามอบตัว ทั้งสองอย่างนั่นแหละ แต่ อืม

ตอนนี้สพเวียงสากำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
นายสำรวยผู้ต้องหานะครับคาดว่าน่าจะอยู่ในพื้นที่นี่แหละ
น่าจะยังไม่ไปไหนไกลนะตำรวจก็ให้ญาติของ ผู้ต้องหาเนี่ยช่วยกันค้นหา
หรือว่าถ้าเจอก็ให้เกลี้ยกล่อมด้วยให้ออกมามอบตัวดีกว่า
เบื้องต้นตอนนี้ขออนุมัติศาลออกหมายจับเอาไว้สามข้อหานะครับ
คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็เรื่องของการยิงปืนในหมู่บ้านหรือว่าที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ อืม ส่วนเหตุการณ์นี้